ขณะที่ในวันนี้นะครับทีมวอลบอลหญิงทีมชาติไทยครับ
ลงซ้อมแบบครบทีมนะครับในการที่จะลุยศึก
ติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเธอได้จากคุณมนุชาเจอมูลครับ
ทัพนักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยกำลังฝึกซ้อมอยู่ในโรงยิมของโรงเรียนเจินฝู
เมืองวินฟุกประเทศเวียดนามท่ามกลางสภาพอากาศลมพัดผ่านตามธรรมชาติค่ะ
ซึ่งสี่นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยปลื้มจิตถิ่นขาวกัปตันทีม
วิลาวันอภิญญาพงศ์พรพันธ์เกิดปราดและจรัสพรบรรดาศักดิ
เดินทางถึงเวียดนามเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ร่วมซ้อมกับทีมแล้วนะคะ
ถือเป็นการซ้อมร่วมกันครบ สิบสี่ คนเป็นครั้งแรกในการลุยศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย
ยอมรับว่ายังมีอาการล้าเล็กน้อยค่ะ
ด้านโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเปิดเผยว่านัดแรกไทยพบกับไต้หวันซึ่งเป็นทีมที่มีเกมรับเหนียวแน่นทีมไทยก็ต้องเน้นการฝึกซ้อมเกมรับที่ดีในการต่อสู้
มนุชาเจอมูลข่าวเทวรัฐทีวี รายงานจากเมืองวินฟุก ประเทศเวียดนาม